คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องหนึ่งค่ะ
เป็นข่าวสะเทือนใจคนรักหมาคนรักสัตว์มากเลย
ไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายคนนี้เขาถึงใจร้ายขนาดนี้
คือเป็นคนขี้รำคาญแล้วหมามันเห่าเสียงดังอะค่ะ
เขารำคาญทำร้ายหมานะเคยทั้งตีหมาเคยทั้งเอามีดจะไปฟัน
แล้วก็รอบล่าสุดคือยิงจนหมาตายเลยค่ะ
หมามันเห่าอยู่ในบ้านด้วยนะบ้านของที่ไม่ใช่ของผู้ชายคนนี้ด้วยซ้ำ
เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจอดหน้าบ้าน
ใช้มือเนี่ยใช้ปืนนะคะจ่อยิงสูนักสีดำเห็นไหมคะ
ที่เราเบลอภาพไว้นะมันเห่าอยู่ในบ้าน
จนมันล้มลงแล้วก็ร้องเสียงโหยหวน
หลังจากนั้นผู้ชายเขาก็ขี่รถหนีไปเลย
บอกว่าหมาแพ้คนไม่แพ้รอบแรกเอาไม้ตี
รอบสองเอามีดฟันแต่รอบนี้เกินไป
เอาปืนมายิงถึงหน้าบ้านแล้วก็ติดเป็นแฮชแท็กค่ะ
ว่าฝากแชร์ด้วยครับคนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม
เนี่ยแฮชแท็กนักเลงหมา
ทีนี้เมื่อวานค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ

ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเธอกับครอบครัวก็นอนเล่นอยู่ในบ้านปกติอะค่ะ
จู่มีเสียงปั้งเป็นเสียงปืน
แล้วเสียงร้องของสุนัขก็เลยรีบออกไปดู
ปรากฏว่าเจ้าหลงมันถูกยิง
แล้วมันโดนยิงที่ลิ้นนอนเจ็บอยู่
คนที่ยิงเนี่ยนะคะเป็นญาติที่บ้านอยู่ติดติดกันนี่แหละ
ชื่อว่าในวิทย์อายุหกสิบปีเป็นอดีตทหาร
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพหินกอง
คืออยากให้ตำรวจเอาตัวในวิทย์ที่ยิงไปเตือนหน่อย
ไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะว่าในวิทย์เนี่ยก็มีทั้ง
เอาไม้ตีเอามีดฟันแล้วก็มารอบนี้เอาปืนมายิง
คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย
คิดว่าสุนัขตายใช่ไหมคะ คือณตอนนี้
จากการตรวจสอบปรากฏว่าไอ้หลงเนี่ยมันยังไม่ตายนะคะ
อาการของมันเนี่ยปลอดภัยแล้วแต่ว่าอาการเนี่ยอยู่ใน

ที่เจ้าหลงมันจะไปเห่าคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา

แต่ที่ผ่านมาไอ้หลงไม่เคยจะทำร้ายไม่เคยจะกัดใครเลย
ทีนี้ค่ะต้องมาดูความคืบหน้าของคดี
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของของไอ้หลง

คนที่ก่อเหตุก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุ เพราะว่าอยู่ระหว่างการเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาตรวจสอบ ถ้าเกิดว่าเข้าข่าย
ก็จะมีความผิดจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ